เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

น้อง
ไหม พอแล้ว หนุน

ขนุนนี่กินต้นก็ไม่ต้องอยู่ โอ้โห เออ

พลายเบี่ยงเล็กโวยวายเลย

บอกว่าเวียงเล็กอยากกินหนุน หนุน

อยู่ไหน ถ้าเกิดถ้าเกิดเบี่ยงไม่ได้กินหนุนนะต้นหนุนก็ไม่ต้องอยู่แล้ว ต้นขนุนผิด

ป่าตัวนี้ที่ชื่อว่าพลายเบี่ยงเล็กอายุประ
มาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี มัน โอ้

ศรี อำเภอปากช่องจังหวัด

การสังเกตการณ์นะดูก่อน
มันอาการเป็นยังไงเขาบอกว่า
อาการของมันบ่งบอกเลย

มับมันอะเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบาง

อาการมันเลยดุร้าย
แบบนี้แต่ยังไม่ถึงขั้นบุก

โหสักประมาณครึ่งชั่ว

โอ้โหบ่ายเบี่ยงเล็กเอ้ย
กลับเข้าป่าไปเถอะที่นี่ไม่มีขนุนแล้ว
ว่าเจ้าเบียงเล็กจึงยอมเดินกลับเข้าป่าไป
จากการสอบถามชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าที่ผ่านมา
คุณเจ้าหน้าที่เอ๋ยไม่ได้มีแต่ช้างป่าไม่ได้มาแค่เบี่ยงเล็ก
กระทงกระทิงก็มามากินของในบ้านของชาวบ้าน
แต่ส่วนใหญ่มามากินอย่างเดียวไม่ดุร้ายและไม่เคยทำร้ายคนนะ
แล้วนอกเหนือจากเบี่ยงเล็กยังมีเบี่ยงใหญ่หรือตัวไหนอีกไหม ยังไง
ชาวบ้านเล่าให้ฟังหน่อยครับ

เตะหมาค่ะแค่หมาเห่า เตะหมาด้วย โอ้เสียงเล็กโหด
กิ้งอะดิ ไปเตะบาสทำไม
เออก็หมาเห่าไง

มันแบบลกหูลกตาเนอะรำคาญอะเนอะ แต่ทั้งนี้ฮะวี

ก็สัปดาห์ก่อนเราเพิ่งจะเล่าไปว่าเบี่ยงเล็กบุกไปกิน
นี่บุกเข้าบ้านไปกะจะกิน
กิน โต๊ะจีน บ้านหลังเนี้ยเป็นของเจ๊อ้ว เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับโต๊ะจีนไง กินอะไร
โอ้โหเบี่ยงเลยเข้าไปบอกอ้าข้าวผัด
กระเพาะปลาปิดท้ายด้วยโอนีแปะกวย
เล็กชอบกินเผือก
ไม่มีคือเรื่องของเรื่องวันนั้นน่ะเจ๊อัว
แกทำอาหารเอาไว้กะจะเอาไปเลี้ยงเด็กผู้ยากไร้
แต่วันนั้นเบียงเล็กบอกเบียงเล็กก็ยากไร้เหมือนกัน

เละเทะตามที่เห็นนั่นคือภาพในสัปดาห์ก่อน
ล่าสุดบุกมาซัดขนุนชาวบ้านเขาแล้ว

ดันช้างป่ากับสู่ธรรมชาติด้วยนะคะ